จากน่านมาแพร่และวันนี้ก็มาที่อุตรดิตถ์นะครับ
ไทยรัฐจอบประเด็นยังคงติดตามความเห็นของชาวบ้าน
ในพื้นที่ที่มีการบุกรุกป่าในพื้นที่ต้นน้ำ
โดยที่อุตรดิตถ์มีการลุกผืนป่าจนกลายเป็นเขาหัวโล้นไปกว่า หกร้อย ไร่นะครับ
ชาวบ้านที่นั่นก็สะท้อนสาเหตุที่ไม่ต่างจากชาวบ้านที่น่าน
แล้วก็แพร่ว่าจำเป็นต้องลุกป่าชุมชนที่ได้ช่วยกันดูแลมา

ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณสุภัตราศรีปัดฉิมครับ
ถ้าพวกชาวบ้านไม่มีไร่มีสวนเขาจะเอาอะไรทำมาหากิน
มันก็ต้องเห็นใจกันบ้างสิคนเราอะไม่ใช่ว่าจะยึดจะยึดอย่างนี้
แล้วคนเราจะเอาทำอะไรกิน
เสียงสะท้อนจากชาวบ้านย่านดูพูดถึงการเข้าไปรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าห้วยฉลองห้วยสีเสียด ที่ชาวบ้านได้ร่วมกันดูแลเป็นป่าชุมชนของส่วนรวม
แต่วันนี้ปรากฏพื้นที่เป็นเขาหัวโล้น เพราะต้องการที่ดินทำกิน เนื่องจากครอบครัวเพิ่มจำนวนมากขึ้น
รายรับไม่พอกับรายจ่าย จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ต้องเข้าไปโค่นป่า เพื่อปากท้องและความอยู่รอด
มันก็เสียใจเหมือนกันนะ เพราะว่าพวกเราก็ไม่มีไร่มีส่วนทำ
แบบว่าอยู่ก็จะมายึดมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ
พื้นที่กว่าหกร้อยไร่ถูกบุกรุกใหม่

เพื่อปรับพื้นที่ปลูกข้าวโพดและมะม่วงหิมพาน
พืชเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ไร่ละ สองถึงสามหมื่น บาทต่อปี

ว่าทำไมต้องมีการรุกโค่นป่า
ก็ชาวบ้านเห็น
เพื่อนพ้องชาวบ้านนี่ก็เห็นเขาได้มะม่วงหิมพานต์กัน
ก็เลยอยากได้
เพราะไม่มีที่นาที่อะไรทำกินเนอะ
ก็เลยเห็นเพื่อนได้กิโลแพงอย่างเงี้ย
ก็เลยอยากได้ที่ที่มี

แต่เมื่อก่อนเขาก็ทำกินมานานแล้ว

อย่างเงี้ย เรามาฝันเขาก็บอกว่าบุกลุกป่า
เมื่อชาวบ้านอ้างปากท้องจึงต้องลุกป่า
การสร้างความเข้าใจกับคนในชุมชน

ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน
ก่อนที่เขาหัวโล้นจะขยายวงกว้าง
เพราะการฟื้นป่าใช้เวลานานนับสิบปี
แต่การตัดโค่นใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวัน สุภัตราศรีปัจฉิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน